ร้องได้ให้ล้าน

มูลค่าสองหมื่นบาท

หรือว่าร้องผิดครับ
ร้อนร้อนมีร้อนร้อนหนาวหนาวมีร้อนร้อนหนาวหนาว เพลงที่สาม มูลค่า สองหมื่น บาท
นะครับ คุณแชมป์ ร้อง คุณแชมป์
ร้องผิดครับ
เป็นดังคาดจริงๆเป็นดังสังหรณ์
เชื่อเป๊กแค่เห็นหน้าและแววตาพี่แชมป์
ไม่น่าเชื่อว่าเป๊กจะมี
ลางสังเห่า หอนลางสังหรณ์ หอนหอน คุณพี่แชมป์ พี่มี ครับ

จนเป๊กจับได้ว่าเฮ้ยพี่มีความ

รู้อยู่แก่ใจใช่ไหมคะว่าแบบ

ใช่ไหมคะ ใช่ครับ มีแวบหนึ่งนะฮะ
ร้องเพลงนี่นะฮะแวบไม่ได้เลยแวบปุ๊บเนี่ย

ฉะนั้นอยู่ที่การซ้อม

ต้องตลอดเวลาซ้อมจนมันมันเรียกว่า

ร้องไปนึกเนื้อไปเนี่ยไม่รอดแน่

ที่สองนะครับชุดคำสัญญา

ตรีโดยคุณสารวุฒิทุ่งขี้เหล็ก
ค่ะท่อนที่คุณแชมป์
ร้องผิดนะครับท่อนนี้ครับ
รู้เลยว่าเธอนี่ใช่เพียง

ร้องเข้าให้เร็ว

เพลงนี้ได้ตัว ช่วยผิดหนึ่ง คำนี่รอดเพียงแค่หัวใจเธอ
คุณพี่แชมป์อย่าเสียใจไปถึง

รับไปเลยนะครับ ห้าพัน บาทครับ คุณพี่แชมป์ นอกจากคุณพี่แชมป์ได้เงิน ห้าพัน บาท

บ้าง ได้ความสดใสได้ความ อ่าได้อะไรบ้างครับ

รักนะคะจะออกมาได้แบบว่า

งามมาก โลกสีม่วง โลก อุ้ย โลกสดใส ไม่สีม่วง แต่ว่าสีชมพู

ต้องหักมุก ให้ให้เป็น

คนเป็นคนที่มีจิตใจดีไม่งั้น

ร้องได้ให้ล้านนะคะเป็น
สีชมพูขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ก็ยังไม่

กดูทำเลไว้ก่อนซ้อนมอเตอร์ไซค์ดูทำเลไว้

ก็มีบุคลิกแตกต่างกันออกไป

แล้วใครล่ะคะที่จะได้ขึ้นมา
ร้องได้ให้ล้านกับเรา ครับ

โอ้โห

หมดแล้ว ก็มัวแต่

วันนี้เราก็พูดคุยกันสนุกสนานนะครับ
จริงแล้วการพูดคุยเราอยากให้ผู้แข่งขันที่ขึ้นมาทุกคนเนี่ย
คลายความเครียดคลายความกังวล

เพราะว่ารู้เลยว่าเวลานั่งอยู่ข้างล่างนะไม่เท่าไห
พอขึ้นมาข้างบนปุ๊บ ใจเต้นตุบตุบตุบตุบ ใจเต้นแรง
จากเคยร้องได้เคยร้องถูกร้องผิดกันหมดเลย
มีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นใบไม้ร่วง
เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะคลายกังวลนะครับ

แล้วก็วันนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับ
ก็รอลุ้นรับรางวัลกันต่อไปนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะคะสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะ
ที่อยู่คู่กับตัวช่วยของเรามาตั้งแต่ต้นรายการนะคะ
ดีแม็กซ์ ครับ อย่าลืมติดตามรายการของเราได้ค่ะ

เจอเลยค่ะเข้าไปทักทายได้ค่ะ
มาพบกับรายการร้องได้ให้ร้านใหม่นะครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
รายการของเรามีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

ผมดูแล้วเนี่ยวันนี้ไม่ใช่นางวรคดี
วันนี้เป็นนางในราชการ

เหมือนปูปายาเลยค่ะทำได้ไหมคะ

อย่างเรานี่ต้องไม่พูดคำว่านิสัยต้องใช้คำว่า
ไม่เคยประสบเกี่ยวกับความรักไม่เคยเลย

ไม่เคยรบกวนเงินพ่อเงินแม่ อืม
ทำมาหากินด้วยตัวคนเดียว